ครับ คนก็ถูกหลายคนก็จับตามองความสัมพันธ์ปีเตอร์กับแอนนี่

จริงแล้วคือมันเอฟเฟคทีมงานผมทุกคนเลยนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมผมก็ขอโทษทางทีมงานทุกคนมาแล้วว่า
มันก็เป็นเรื่องที่ตามมาในเรื่องที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องส่วนตัวของผมนะครับ
แต่ว่า จริงแล้วคือ มันไม่แปลกหรอกครับ
ที่พอผมไม่ได้ออกไปพูดอะไรครับ
มันก็พาไปให้คิดอย่างนี้อยู่แล้วครับ
จริงแล้วครับพอคิดย้อนกลับไปผมก็เข้าใจแล้วตอนนี้
จริงแล้วผมพลาดไปตรงนี้แหละ
แต่ว่าคือผมเนี่ยครับขึ้นโครงการนี้มา

แล้วเป็นช่วงที่มีข่าวว่าผมไม่ค่อยได้แบบว่า

ก็คือจริงแล้วคือช่วงจังหวะนี้แหละครับ
ที่มีข่าวบอกว่าว่าผมไม่ได้เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับคือ มันเป็นช่วงที่จริงๆแล้วเหมือนกับว่ามันมันคุยแล้วมันมันคุยกันไม่ได้แล้วครับ
มันกลายเป็นว่ามันทะเลาะกันตลอดเวลา แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันต้องห่างกันนิดนึงครับ
แล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมออกไปแล้วก็ออกไป survey เส้นทางอะไร
แล้วก็ไปกับทางคุณปีเตอร์โจแฮนเซนเนี่ยครับเราก็บิวโครงการนี้มาสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ย
แล้วก็คือสองคนเนี่ยครับ หน้าหน้าแบบว่าอะไรนะหน้าแบบว่าฝรั่งฝรั่งกันสองคนเนี่ย
น่าจะแบบ entertain ไม่พออย่างเงี้ยครับมันควรจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้ในการที่จะมีพิธีกรมาช่วยอธิบายนู่นนี่ครับ
ก็เลยคุยกันว่าจริงแล้วถ้ามันมีผู้หญิงที่ขี่ด้วยเนี่ยจะดี
แต่ว่าใครจะขี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราจ้างพิธีกรมาแล้วแบบว่าให้เขานั่งรถตู้ตามไปก็ได้
แต่มันก็ไม่จริงไปไปมามีวันหนึ่งที่ไปเจอน้องแอนนี่ในในงานของเอทีเอที
จะเป็นร้านแต่งร้านมอเตอร์ไซค์ครับที่ที่ modify รถอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มีคนแนะนำรู้จักบอกว่าเนี่ยครับน้องนี่คนนี้เขาแบบว่าเอ่อเป็นน้องที่ตัวจริงนะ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
จริงๆครับ สรุปคือความสัมพันธ์ก็คือไม่มีอะไรแค่เพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงานครับเป็นเพื่อนร่วมงานครับ
เข้าใจเข้าใจก็ไม่แบบว่าอ้างไปหรือเปล่า

นะครับจริงๆแล้วการที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนก็แล้วแต่

เป็นอะไรที่ไม่ pro แล้วมันจะเอฟเฟกงานแน่นอน

ก็ทุ่มเทแบบว่าสุดตัวอยู่แล้ว

คงจะเห็นรายการนี้อยู่กันอีกนานๆ
แต่ยังเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่ครับ คือหมดสิทธิ์ที่จะเป็นไปมากกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ คือ

โทษสังคมที่การกระทำของแอนบางอย่างที่อาจจะทำให้คน
เข้าใจผิด แต่ว่าในส่วนตัวของแอนเนี่ยแอนไม่มีอะไรจริงๆแอนเป็น คือเข้ามาตรงเนี้ยเพราะว่าคือรายการ
มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบแข็งแรงมาก คอนเซ็ปต์ที่แบบเป็นเหมือนความฝันของเรา
ชีวิตของแอนส่วนมากจะเป็นเรื่องมอไซค์

เพราะแอนรู้สึกว่ามันไม่มีประเด็น แล้วมันไม่ได้มีความจริงเราจะออกมาพูดต่อ

ใช่ แต่พอเราไม่เคลียร์ปุ๊บคนก็จะตีความหมายไปเลยว่าเอ้ยเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แอนเคลียร์นะคะ มีออกรายการนะคะ มีออกมาพูด พูดหลายรอบ พูด

พออันเนี้ย เรื่องรายการจบแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าเรื่องส่วนตัวเตอร์เดี๋ยวให้เตอร์คุยคนเดียว โอเค อืม โอเค โอเคค่ะอืมอ่า เอาแล้วโอเคค่ะเรื่องคนเดีย วค่ะ

ลุก ดาราไปอยู่ในห้องน้ำ อะ
โอเคเลยนะจบเลยเอาไป แค่จบแล้วเหรอ กับ
นั่งต่อตัว จริงๆรู้จักกันหลังจากที่ออกจากบ้านแล้ว ใช่ครับ

อนหลังอ่าเอ่อเดี๋ยวผมอธิ

แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าจะจะ

เป็นคนบอกด้วยว่าเฮ้ยถ้า

โดนหนักอยู่นะแล้วก็

นะครับที่ ที่ทุกๆ

แบบนิ่งครับเพราะว่า ที่แรกผมก็กล่าวว่าสักพักนึงมันก็คงจะดีขึ้น
แต่ว่านั่นนะครับกลายเป็นว่าที่ผมพลาดไป นั่นนะครับมันทำให้มันไม่หายไปไหน
แต่ว่าโดยที่ไม่ตอบโต้อะไรเลยเนี่ยครับมันก็ทำให้เรื่องมันยิ่งยิ่ง escalate
หมายถึงว่ายิ่งใหญ่ขึ้นเข้าไปใหญ่นะครับซึ่งอันนี้ครับตอนนี้เมื่อกี้ทีนึงแล้วครับ
ตอนนี้ผมขอซีรีส์อีกทีนะครับว่า ผมรู้ตัวนะครับ ตอนนี้ทุกวันนี้รู้ตัวว่าผมเนี่ย
มีการกระทำแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ย ตีความ บางอย่างที่มันไม่ตรงทุกอย่างครับ
แล้วก็ทำให้คนเนี่ยด้วยการกระทำที่อยู่นิ่งเนี่ยครับทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดหลายๆอย่างนะครับ
แล้วก็ ด้วยการที่จะเป็นคนของสังคมเนี่ยครับผมก็รู้สึกว่ารู้สึกผิดมากนะครับ
แล้วก็ขอโทษเป็นทางการอีกทีครับ
ครับก็ คือตอนนี้เนี่ยครับอย่างที่ว่าก็อืมผม ได้เข้าไปคุยมาครับ กับคุณพลอยเรียบร้อยแล้ว
คือก่อนหน้านี้อย่างที่ว่าพอคุยกันทีปุ๊บมันกลายเป็นทะเลาะแล้วมันไม่เดินหน้าสักที
คุยกันทีก็ทะเลาะแล้วก็ไม่ไปไหนทีมันมันยิ่งกลายเป็นแบบว่ายิ่งยิ่งแบบว่า
มองกันไม่ค่อยได้ แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดนี้ผมก็เลยมีโอกาสที่จะได้เข้าไปคุยนะครับ
แล้วก็เราก็บอกว่าคือถ้ามันอยู่กันไม่ได้ ถ้ามันอยู่ไม่ได้คือไม่ต้องคอยท้อกันต่อหน้าลูกดีกว่า
ถ้างั้นเนี่ยคือถ้ามันอยู่กันไม่ได้แล้วมันต้องทะเลาะกันตลอดเวลาเนี่ยคือเราไม่อยู่ด้วยกันดีกว่า
เพราะว่าในที่สุดทุกอย่างที่เราควรจะนึกถึงตอนนี้คือแพนเตอร์กับพูม่า
แพนเดอร์กับพูม่าเนี่ยครับคือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วต้องทะเลาะกันหรือว่าต้องคอยแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมเข้าไปคุยว่าขอคุยดีๆ เดินหน้ากันจากนี้ไปอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่ได้ perfect นะครับ
พลอยก็ไม่ได้ perfect มันไม่มีใครที่ perfect อยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าปล่อยวางอะไรได้นี่ก็ปล่อยวางไปก่อนนะครับ
แล้วก็เดินหน้าดีกว่าผมก็เลยบอกว่าถ้าเราคุยไม่ได้เนี่ย ผมว่าหย่ากันอาจจะดีกว่านะ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคือยังไงก็คือผมก็จะดูแลอยู่แล้วครับลูกยังไงไม่มีวันทิ้งอยู่แล้วกันนะครับ
ก็คือเดี๋ยวผมซื้อบ้านให้ใหม่เลยนะครับ ค่าเลี้ยงดูแลผมจัดเต็มอยู่ตลอดเวลาการศึกษานี่ไม่ต้องห่วงครับผมก็ต้องจ่ายเต็มอะไรครับ ก็นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ทำรายการนี้นะครับเพื่อจะแบบว่ามันก็เป็นแชนส์มันเป็นหนึ่งอย่างที่ผมทำได้ตอนที่บอกว่าผมกระดิกตัวไม่ค่อยได้เนี่ยครับ
ในสังคม ในข่าวในอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ออกไปทำการบ้านเพื่อจะบิ้วตรงนี้มาให้ได้นะครับ
เพราะว่าผมรู้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยครับก็หวังว่าตรงนี้มันก็น่าจะแบบว่าโตให้ได้แล้วมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเป็นการหารายได้ที่จะเลี้ยงดูแลลูกได้นะครับ
ผมบอกว่าผมดูแลทุกอย่างเนี่ยครับขออย่างเดียวว่าคือก็นั่นแหละครับก็เราต้องแบ่งกันแบบว่าช่วยกันเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยครับ ผมก็ต้องเจอลูก
แสดงว่าเราขอหย่าเอง เป็น คนเอ่ย ปากเอง เป็นแสดงว่าเป็นคนเอ่ยปากขอหย่าเอง ฮะ ผม
พูดเองใช่ครับ ผมก็ พูดเองเพราะว่าถ้ามันค้างค้างคาๆอย่างนี้อยู่ไปเรื่อยเนี่ยครับมันก็ไม่ดีต่อลูกอะครับผมบอกว่าคือตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ต้อง ต้องทำเพื่อลูกอะครับ อืม ทางฝั่ง พี่พลอยเขาโอเคไหม
แต่ว่าตอนนี้คือมันไม่ใช่เรื่อง

ก็เลยบอกว่าถ้ามันจะต้องเคลียร์อย่างนี้ครับ
หลายคนก็บอกว่าทำไมผมไม่นั่นจัดการเรื่องรุ่นนี้สักทีอย่างนี้
เพราะว่า การคลุมเครือเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันมีผลดีต่อลูกอยู่แล้ว
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ลองคุยกับทางพลอยดูครับ
แล้วก็ ก็หวังว่าคือในที่สุดเนี้ยเราจะตกลงทำสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับลูกนะครับ แล้วเมื่อเราพูดไปพี่พลอย
เขาก็บอกว่า ก็คือก็คือ ต้องบอกว่าคือตอนที่เราคุยกันเองเนี่ยครับมันมันจะมีการ ทะเลาะกันได้ง่าย

เพราะว่าแม่ผมกับแม่เขารู้จักกัน
อย่างนี้ครับแล้วก็ไปนั่งคุยกันเนี่ยมีญาติผู้ใหญ่นั่งอยู่เนี่ยมันจะทำให้คุยกันและเดินหน้าได้
แทนที่จะมันจะถอยหลังออกจากกันยิ่งห่างนะครับ
ทีนี้เนี่ยก็เข้าไปคุยแล้วก็ผมก็บอกว่าอย่างนี้ดีไหม
ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยครับก็เหมือนกับว่าก็เห็นตรงกันอยู่แล้วครับ
พอผมบอกว่าถ้ามันอยู่กันไม่ได้เนี่ยเราหย่ากันดีไหม

อาจจะดีก็ได้ คือวันที่คุยคือมีผู้ใหญ่หลายคนอยู่ด้วยกันไม่ได้แค่คุยกันสองคน อะใช่ครับ
มีมีผู้ใหญ่ก็มีมีแม่ผมมาแล้วก็พอดีคุณตาผมเพิ่งเสียไปแล้วก็เพิ่งมาจากงานงานงานที่วัดนะครับ
แล้วก็มีผมแล้วก็มีผมมีแม่ผมแล้วก็มีน้าผมที่อยู่การบินไทยทั้ง
ใช่ครับก็มีคุณพ่อคุณแม่ของพลอยแล้วก็ญาติอีก
เดี๋ยวผมร่างเป็นสัญญาให้เลยอย่างเงี้ยว่าผมจะรับผิดชอบอย่างเงี้ย
ผมเซ็นแบบว่าคือเพื่อความสบายใจว่าผมรับผิดชอบแน่ๆใช่ไหมครับผม
ตอนนี้ผมก็เลยคุยกับทางทนายให้เขาร่างข้อตกลงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จัดให้พอใจก็คือให้เขาอยู่ให้เขาสบายใจว่าเขาอยู่กันสบายแน่อย่างนี้ครับ
ไม่ลำบากใช่ไหมครับแล้วก็ลูกเนี่ยมีอนาคตที่ดีแน่ๆ
ที่เขารอแล้วก็น่าจะเดินต่อกันได้ไง
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่

แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี

เรื่องแบบว่าผมผมมีประสบการณ์

ของพลอยก็จะมีประสบการณ์ที่แบบว่า

ครับก็เลย ผมก็เลยแบบว่าบอกว่าจริง

กองถ่ายผมนี่ก็คือก็กำหนดไปประมาณหนึ่งได้

บินออกไปเป็นทริปอย่างเงี้ยครับสมมุติก็บินไปสองสามวันเนี่ยก็อะ
ผมก็อาจจะแบบว่าเอามาขอเอาลูกมาเลี้ยงอย่างนี้ครับ
แล้วก็แทนที่จะเป็นคนอื่นเลี้ยงก็เป็นพ่อแม่เลี้ยงมันก็ดีที่สุดอยู่แล้ว
เอ่อเสร็จแล้วก็เอิ่มเขากลับมาก็ผมอาจจะอ่า
ก็อาจจะเป็นด้วยวิธีนี้ครับ อาจจะไม่ได้ fix มากแต่ว่ากำลังดูกันอยู่
ก็คือมันมันจะมีอะไรยังไงบ้างครับเพื่อเพื่อการที่
ผมก็บอกว่าเอางี้ละกันคือผมซื้อตอนนั้นผมก็ซื้อเป็นบ้านใหญ่แหละ
เป็นบ้านแบบห้าชั้นอะไรเงี้ยเอางี้ดีกว่าก็
บ้านที่ผมมีเนี่ยเอางี้เดี๋ยวลองดูก็ขายบ้านนี้ก็ได้แล้ว
น่าจะเร็วๆนี้แหละ อาจจะขายบ้านหลังนี้เพื่อยังซื้อบ้าน ครับ
ก็มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ที่อยู่บ้านหลังใหญ่ครับเอาบ้านดีๆหลังเล็กๆสักสองหลังก็ได้ครับแต่ว่าซื้อให้ลูกครับ
ถึงจุดจุดนี้ครับผมว่าไม่มีใครที่จะนึกนึกออกว่าจะเป็นแบบนี้ครับ
แต่ว่าอืมจริงๆแล้วคือมันแค่ เอ่อ มันหลายๆคนนะครับที่มาถึงจุดๆนี้เพียงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในข่าวมันไม่ได้อยู่ในแบบว่าโซเชียลอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าหลายๆคนนะครับที่ แต่งงานกันเสร็จปุ๊บพอพอทะเลาะกันไปก็ไม่ได้ปุ๊บก็หย่ากันจริงๆแล้วคือ เขาเรียกครับ
ที่คนเขาหย่ากันมันประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสมัยนี้ครับซึ่ง มันก็ด้วยหลายๆเหตุผลซึ่งไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอกครับแต่มันมันคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่แปลกอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็แล้วแต่ แต่ว่า ในที่สุดเนี่ยคือถ้ามันมีลูกมาแล้วเนี่ยครับผมว่า เรื่องที่ควรจะคิดเป็นอันดับแรกก็คือควรจะนึกถึงลูกเป็นอันดับแรกครับ
มันเสียดายมันเสียดายอยู่แล้วครับการที่จะเริ่มอะไรบางอย่างกับอีกคนนึงเนี่ยครับเริ่มชีวิตคู่เนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่จริงแล้วมันพิเศษมากไงครับในเรื่องที่มันจะอยู่มันจะเปลี่ยนแล้วก็มาจบแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายกันมันไม่มีใครที่อยากให้มันเป็นหรอกครับแต่ว่าในเมื่อมันเป็นเนี่ยครับคือถ้ามัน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

ที่มันที่มันทำแล้วมันดีแต่ว่าต้องหาอะไรที่มันลงตัวที่สุดนะครับณเวลานี้แหละ
ครับ ยังมีความรู้สึกดีๆที่เหลือกันอยู่ไหมคะเพราะเรื่องที่ผ่านมาก็ทำให้หลายๆอย่างกระทบความรู้สึก ดี ครับ คือ ผมว่าในเมื่อแบบว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเลือกคู่ชีวิตแล้วเนี่ยครับ มันก็เป็นเรื่องที่มันมีความรู้สึกดีๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ยก็คงยากที่จะลืมครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเป็นเรื่องที่พิเศษนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือ คือยอมรับว่ามันคือแต่งกันเร็วอาจจะยังไม่รู้จัก
กันดีพออะไรหรือเปล่าครับมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ ทำให้มันมันทำให้ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นนะครับแล้วก็ ในที่สุดมันก็เนี่ยครับ มันก็เป็นเหมือนที่หลายๆคู่เขาก็เป็นนะครับแล้วก็แล้วก็คงตัดสินใจในเรื่องที่ เวทอยู่บนบนบนสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก
คิดว่าอะไรคือเหตุผลหลักที่ทำให้แบบมาอยู่ตรงจุดเนี้ยเรา ที่ต้องมาจะ เลิกรา กันตอนเนี้ยอะไรนะครับ อะไรคือเหตุผล หลัก ที่ทำให้ต้องเลิกกัน เหตุผลที่เลิกกันเหรอครับ คือ คือมันอยู่กันไม่ได้ครับหมายถึงว่าอยู่กันแล้วมันมันคุยแล้วมัน มันคุยแล้วมันทะเลาะกันตลอดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นเรื่องที่มันมันมากขึ้นด้วยนะ จากที่มันเริ่มจากประมาณนึงแล้วคุยกันยากปุ๊บเนี่ยพอมันมีเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาเป็นประเด็นโซเชียลเนี่ย

ก็เป็นเป็นข่าวกันไปแล้วอะไรก็ว่ากันไปทีนี้เนี่ยลองดูครับว่าจริงๆแล้วคือ ผมอธิบายในรายการเมื่อกี้นะครับว่าการที่ผมออกจากบ้านเนี่ยครับมันมีหลายเหตุผลที่แบบว่าทำให้แบบคุยไม่รู้เรื่องปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องที่เป็นข่าวผู้หญิงนะครับเป็นเรื่องที่ตามมาทีหลังผมออกจากบ้านนี่คือไม่ใช่เรื่องผู้หญิงครับทีนี้เนี่ยตีความกันไปว่าอย่างนู้น
ออกมาพูดนั่นแหละแต่ว่า โดยส่วนตัวผมก็จะคิดว่าอะไรที่มันเป็นเรื่อง private เนี่ย
ผมไม่ค่อยผมไม่ใช่คนที่จะออกมาประกาศพูดอะไรตรงนั้นหรือว่าอะไรอยู่แล้ว
ทีนี้เนี่ยในจังหวะที่ผมควรจะออกมาพูดเนี่ยครับ
พอมันเลยตรงนั้นไปแล้วเนี่ยผมพูดอะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แบบมัน
ผมพูดอะไรก็ผิดไปหมดนะครับไม่มีใครฟังแล้วซึ่งผมเสียดายช่วงนั้นมาก
จริงแล้วผมย้อนกลับเวลากลับไปได้เนี่ยผมจะออกมาเริ่มพูดตั้งแต่ตอนนู้น
อธิบายว่าจริงๆแล้วคืออะไร แล้วก็ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโตถึงขนาดทุกวันนี้ครับ
ซึ่งถ้าผมย้อนกลับไปได้เนี่ยครับผมจะทำทุกวันนี้เนี่ยครับ
มันเลยช่วงนั้นไปแล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ นะครับ
มันเหมือนว่าผมเจอซึนามิซึนามิเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ยังไงคุณว่ายน้ำต้านซึนามิเนี่ยยังไงก็จมน้ำตายครับ
ผมก็เลยอยู่นิ่งๆไปก่อน ทีนี้เนี่ยครับ เรื่องที่ผมเป็นประเด็นนะครับ
เป็นเหตุผลที่การกระทำของผมเนี่ยเป็นเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยครับ
ได้ดูดดึงดึงดูดเข้าไปอยู่ในข่าวแล้วก็อินกับข่าว
แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยครับเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับ
ตรงนี้เนี่ยครับผมขออีกทีผมขอโทษเป็นทางการนะครับ
ที่แฟนเพลงของผมแฟนละครของผมเนี่ยครับ
ได้ถูกดึงดูดเข้าไปอยู่ในอะไรที่มันที่มันแบบว่ามันมัน
เป็นเรื่องแบบภูเขาไฟระเบิดอย่างเงี้ยครับ
ถ้าผมย้อนกลับไปได้เนี่ยผมจะแก้แก้
แก้ตรงนี้จุดนี้ครับ คือตอนนี้จะกลับมารับงานเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เอ่อ
แล้วก็หวังว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ จะได้อะไรดีๆเยอะๆขึ้นมาครับ
แล้วก็เนี่ยครับเร็วนี้ก็จะได้ดูแล้วครับ
อืมพี่ เต้ยคะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องลูกค่ะที่บอกว่าโอเคเนาะ
เราบอกว่าน้องชมพู่ไม่ใช่ลูกของพี่ยังไงคะ อ่า
คืออย่างนี้ครับผมว่าในเรื่องของของข่าวที่เรื่องน้องภูมาเนี่ยครับ
อาจจะเป็นเรื่องที่ หลายคนก็คงตีความไปเองด้วยนะครับ
เพราะมันเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยได้เข้าบ้านแล้วอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ทุกคนก็ต้องอย่างนี้แน่ต้องอย่างนี้แน่ต้องอย่างนี้แน่
ผมยืนยันครับยังไงแพนเตอร์กับพูม่าก็รู้ผมอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เรื่องผู้หญิงนะครับมันไม่ผมไม่ได้ออกจากบ้านอะไรเพราะเรื่องผู้หญิงอยู่แล้วครับ
ที่ผม หายไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของรายการนะครับ
ที่ผมจะต้องขี่ survey ทำการบ้านเยอะเพื่อจะสร้างรายการที่มันดีๆได้นะครับ
และในที่สุดนะครับทุกอย่างที่ทำเนี่ยครับเรื่องรายการเนี่ยมันก็คือเพื่อ Panther กับ Puma
ผมก็รอวันที่ผมจะออกมาเคลียร์อะไรได้ แล้วก็จะได้เดินหน้าต่อได้สักทีครับ
คือจริงแล้วคือตอนนี้ก็อย่างที่ผมคุยกับพลอยนะครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยครับเหมือนกับว่า เข้าใจว่าผมกับพลอยคุยกันแล้ว
แล้วก็สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือเดินหน้าเพื่อลูกนะครับ